ใครที่กำลังมองหาไอเดียดีในการส่งเสริมรายได้

เพราะเราได้รวบรวมหลากหลายไอเดียในการขายของมาฝาก
เรียกได้ว่าใครเห็นเป็นต้องอุดหนุนแน่นอน
เริ่มกันที่ใส่ทักซิโดแดงขายสละลอยแก้ว

ที่นี่มีหนุ่มแต่งชุดทักซิโดสีแดงขี่รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
ตระเวนขายสละลอยแก้ว
หนุ่มคนนี้มีชื่อว่าคุณอนันต์มณศักนนท์อายุยี่สิบเก้าปี
คุณอนันต์เล่าว่าขายส่งสละลอยแก้ว
ตามร้านอาหารต่างมานานกว่าสามปีแล้ว
แต่พอเจอกับโควิดสิบเก้าระบาด
จึงทำให้ร้านบางร้านต้องปิดร้านถาวรไป
ตนจึงเปลี่ยนมาเป็นรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
และสร้างจุดขายด้วยการแต่งชุดทักซิโด
ออกไปเลขขายตามบ้านสำนักงาน

ทำให้ได้รับความสนใจและขายได้เรื่อย
สละลอยแก้วตราเมืองพลอย

จากบ้านของพ่อตาแม่ยายที่จังหวัดตราด
เนื่องจากที่บ้านทำสวนสละขาย

ความอร่อยอยู่ที่รสชาติกลมกล่อม
เปรี้ยวอมหวานไม่ใส่สารกันบูด
แช่ตู้เย็นเก็บไว้กินได้นาน
ขายกระปุกละ ยี่สิบห้า บาทครับ
ต่อกันที่พระเอกลิเกขายเต้าหู้ทอด
ที่จังหวัดราชบุรีคณะลิเกชื่อดังยอดชายใจเดียว
วงแตกหลังโควิดสิบเก้าระบาด
เจ้าของคณะจึงต้องผันตัวมาเป็นพ่อค้าขายเต้าหู้ทอด
แต่ยังไม่ทิ้งคอนเซ็ปต์พระเอกลิเกแต่งชุดเต็มยศ
แถมร้องลิเกให้ลูกค้าฟังระหว่างรอซื้อของอีกด้วยล่ะครับ
ลูกคอยังพอได้ถึงจะร้างเวทีไปนานสักหน่อย
เลยเสียงแหบไปนิดแต่ชุดนี้แพรว
เพชรระยิบวิบวับจัดเต็ม
หนุ่มคนนี้คือคุณนกระพีพัฒน์เต่าทอง
พระเอกลิเกเจ้าของฉายายอดชายใจเดียว

เขาตระเวนรับงานแสดงร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำไม่มีวันหยุด
แต่หลังจากโควิดสิบเก้าระบาด
งานแสดงก็หยุดชะงักคณะแตกแต่ละคน
ต่างแยกย้ายกันไปทำมาหากินอย่างอื่นตามความถนัดของตัวเอง
คุณนกเลยตัดสินใจชวนภรรยามาตั้งร้านเปิดขายเต้าหู้ทอดเผือกทอด
และคิดว่าจะทำยังไงลูกค้าถึงจะมาสนใจซื้อเยอะ
ก็เลยหยิบเอาชุดลิเกมาใส่และร้องลิเกไปด้วยระหว่างขายของ
ปรากฏว่าลูกค้าชอบเลยล่ะครับ
โดยเฉพาะผู้สูงอายุมักจะมาขอให้ร้องลิเกให้ฟัง
ซึ่งตัวเขาเองก็ยินดีเพราะถือว่าช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับลูกค้านั่นเองล่ะครับ
ใครสนใจก็แวะไปอุดหนุนกันได้
คุณนกเขาตั้งโต๊ะขายอยู่ที่สารากลางหมู่บ้านบ้านยวนหมู่ที่
ตำบลสามเรือนอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีครับ
และสุดท้ายกับหนังไก่ทอดดาวร้าย
ไปกันที่ริมถนนบ้านมะเกือตำบลมะค่าอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชศรีมา
ที่นี่เราจะได้พบกับร้านเพลิงไม้ขายหนังไก่ทอดส้มตำและขนมจีน
โดยมีชายแต่งชุดลิเกสีเหลืองสดใสยืนขายของ
เป็นที่สะดุดตาแก่ผู้ที่ผ่านไปมาบริเวณนั้น
ร้านนี้มีชื่อว่าไก่ทอดดาวร้าย
คุณธนกรคือสูงเนินอายุสี่สิบสี่ปีเจ้าของร้านเล่าว่า
เขาเล่นลิเกแสดงบทดาวร้ายมาตั้งแต่ปี สองพัน
กับคณะวรต้อสิมานคร
ซึ่งเป็นลิเกที่มีชื่อเสียงในจังหวัดนครราชศรีมา
แต่พอมีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้า
ทำให้ไม่มีคนจ้างลิเกจึงคิดหาหนทางว่า
จะทำอย่างไรถึงจะอยู่ให้ได้ในสถานการณ์แบบนี้
จึงตัดสินใจชวนภรรยามาทอดหนังไก่ขาย
พอขายมาสักระยะก็อยากจะสร้างจุดขาย
จึงแต่งชุดลิเกมาทอดหนังไก่ขาย
ซึ่งก็ได้ผลตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดี
สำหรับใครที่สนใจอยากจะชิมหนังไก่ทอดดาวร้าย
ก็สามารถสั่งทางออนไลน์ได้ที่เฟซบุ๊กนครไทยดาวร้าย
หรือจะไปที่ถนนบ้านมะเกือตำบลมะค่าอำเภอโนนไทย
จังหวัดนครราชศรีมาก็ได้เช่นกันครับ